ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์บนรถแท็กซี่คันหนึ่งนะฮะ
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นผู้โดยสารเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์
ก็เรียกแท็กซี่จากปากซอยสุขสวรรค์สาม
คือเธอไปกับลูกชายนะลูกชายอายุขวบกว่านะครับ
ปรากฏว่าโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยขับไปขับมาถามเธอว่าน้องรับจ๊อปไหม
เธอก็ถามว่าช็อปอะไรพี่บอกก็มีอะไรกันไงพี่มีอยู่พันหนึ่ง
โอ้โหนี่ฮะเธออัดคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ
ค่ะ อะไรนะคะ จะมีอะไรกันอย่างเงี้ยเอาไหม มีอะไรกัน
ไม่ค่ะไม่รับจ็อบแบบนั้นค่ะ ขับไปเลยค่ะ ไม่รับใช่ไหม
ทำไมลุงพูดแบบนี้คะ ไม่ลุง
หนูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ ไม่เป็นไรขอโทษขอโทษลูกขอโทษลูกขอโทษไม่เป็นไร
ลุงมีเมียไหมคะลุงก็ไปหาเมียของลุง
อ๋อลุงไม่มีเมียลุงเมียลุงตายหกปีแล้วหกเจ็ดปีแล้ว
ตรงนี้ป่ะตลาดนี้ป่ะไม่เป็นไรลุงขอโทษนะ
ไม่มีเมียก็ไปซื้อกินใครเอามาคุยกับหนูแบบนี้
จอดตรงนี้แหละค่ะ นี่ฮะ
บอกเมียลุงตายไปหกเจ็ดปีแล้ว
ถ้าลุงมีเมียอยากให้เมียลุงฟังเหลือเกิน
นี่บอก บอกเมียตายไปหกเจ็ดปีแล้วนะฮะสุดท้ายเนี่ยเธอขอลงนะครับทุกผู้ชมครับ
เธอขอลงเลยนะฮะแล้วก็แอบถ่ายคลิปบันทึกเสียงไว้ตรงนี้
ซึ่งคือหญิงสาวคนนี้เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าจะแจ้งความได้หรือเปล่า
เพราะว่าเอาละมันมีคลิปเป็นหลักฐานเสียงตรงนี้
แต่จังหวะนั้นเธอก็ไม่ได้ถ่ายไปจนเห็นพวกป้ายทะเบียน
ไม่ได้เห็นหน้าคนขับ

บอกเธอกลัวไงฮะไม่กล้าแบบยกมือถือขึ้นมาถ่ายแบบใกล้ๆอะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยหญิงสาวคนนี้เธอไปแจ้งความนะครับ
ที่สอนอราชบุรณะนะครับทุกผู้ชมครับ
เธอชื่อว่าคุณนัชนกนะครับ
อายุสิบเก้าปีเป็นแม่ค้าออนไลน์
นี่ไปแจ้งความกับทางสอนอราชบุรณะแล้วนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบกันยายนนะช่วงเที่ยงครึ่ง
เธอไปกับลูกชายอายุหนึ่งขวบแปดเดือนเรียกแท็กซี่สีชมพูคาดดำ
เรียกที่ปากซอยสุขสวรรค์สามจะไปส่งของที่ตลาดบางประกอบ

ขึ้นไปเนี่ยโชเฟอร์เป็นผู้ชายวัยกลางคนอายุน่าจะสักประมาณสี่สิบกว่า
ก็ถามไทยเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นมีแฟนหรือยังแฟนไปไหนล่ะ
เธอก็บอกว่าแฟนเป็นทหารอยู่ในกรมนะอยู่ดีโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ถามว่า
หนูรับจ๊อปไหมมีอยู่พันหนึ่งเธอก็ถามว่าจ๊อปอะไร
ก็บอกว่าก็มีอะไรกันยังไงนี่ฮะแล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยครับทุกผู้ชมครับ
ที่ปากซอยสุขสวัสดิ์สิบเก้า แต่ทีนี้ในรถเนี่ยเธอบอกว่าเท่าที่สังเกต
มันไม่มีป้ายสติ๊กเกอร์ที่ปิดระบุชื่อคนขับติดเอาไว้นะฮะ
พวกทะบงทะเบียนปกติมันจะมีป้ายชื่อ ใช่ค่ะมีรูปมีรายละเอียดชื่อคนขับอะไรแบบนี้ค่ะ
มีสติ๊กเกอร์ติดเป็นป้ายทะเบียนใช่ไหมเป็นเลขทะเบียนตามขอบประตูขอบอะไรพวกนี้นะฮะ
ตามเบาะอะไรพวกเนี้ย ทีนี้ก่อนที่จะลงไปเนี่ยเธอลงไปเนี่ย
ซี่คันนี้ที่ว่าพยายามขอโทษขอโทษเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกเก็บค่าโดยสารนะ
เธอลงไปเธอก็ขึ้นคันใหม่เลยเรียกอีกคันหนึ่งไปเลยนะครับ
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุก็แต่งกายปกตินะ ยืนยันว่าแต่งกายปกติ
เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นกางเกงขายาวไม่ได้ล่อแหลมอะไรเลย
แล้วไม่ได้ทำพฤติกรรมอะไรที่แบบเป็นในทางไม่ดีเลย
ไม่รู้ว่าโชเฟอร์คนนี้เนี่ยมาพูดแบบนี้ได้ยังไง
ก็ขึ้นไปบนรถแล้วเขาก็ถามข้อมูลส่วนตัวค่ะว่า
อายุเท่าไหร่บ้านอยู่ไหน ขายของออนไลน์ได้เงินกี่บาท
แฟนไปไหน หนูก็เลยบอกว่าแฟนเป็นทหารเกณฑ์
ค่ะเขาคงเห็นหนูถือของเยอะ เยอะค่ะเขาก็เลยคิดว่า หนู
หนูได้เงินง่ายหรือเปล่าก็เลยชวนไปรับจ๊อป

รับจ๊อปไหมลุงมีพันหนึ่ง
ใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขายาวค่ะ
เพราะว่ามันคือการคุกคามค่ะ
แล้ว ขอแค่ได้อัดคลิปก็ยังดีค่ะ
ทางตำรวจนะครับพันธบทเอกพัศพงศ์บุตรไทย
ภูมิกับการสอนอราชบุรณะบอกว่า

เพื่อตามหาตัวแท็กซี่คันนี้นะครับ
เพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

ที่ปากซอยสุขสวัสดิ์สามนะฮะ
ที่เป็นจุดเรียกรถนะครับ

ถ้าเกิดว่าจะไปตรวจสอบดูในเบื้องต้นเนี่ย
ก็พอจะทราบแล้วนะว่ารถคันนี้เป็นใครอะไรยังไง
เดี๋ยวฟังทางภูมิกับการก่อนนะฮะ
ก็เป็นเรื่องการผิดไอ้พรบขนส่งนะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ผมก็จะเชิญเจ้าที่ขนส่งเนี่ยมาด้วยนะครับเพราะว่าผิด
กฎหมายเขาทางขนส่งเขาน่าจะมีมาตรการอื่นด้วยนะครับเพราะลักษณะที่นี้มันไม่ไม่สมควร นะครับที่จะไปพูด นะที่ลักษณะไม่ดีไม่ร้ายกับ น้องเขาคือถ้าผิดอะไรเนี่ย
ก็ต้องแจ้งทุกข้อหานะครับ ได้วางกรอบเวลาไหมครับว่าจากกี่วันถึงจะจับตัวได้อะไร ก็ให้เร็วที่สุด นะครับเร็วที่สุดไม่ต้องห่วงครับ
ล่าสุดนะครับพบว่ารถแท็กซี่คันนี้
ตามรายงานล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไปนะครับ
เป็นแท็กซี่ของสหกรณ์แห่งหนึ่ง
ซึ่งผ่อนชำระกับทางสหกรณ์หมดแล้ว

ซึ่งตำรวจต้องไปตรวจสอบต่อว่า
ผู้ครอบครองรถต่อจากสหกรณ์เนี่ยจะไปปล่อยเช่าให้ใครต่อหรือไม่
แล้วถ้าตามเจอเนี่ยก็จะเอารูปของคนที่ขับรถในวันนั้น

จะได้ยืนยันกันว่าเออตกลงใช่คนนี้หรือเปล่า ค่ะ
ดังนั้นนะคะตำรวจก็ตอบคำถามผู้เสียหาย
ที่ผู้เสียหายกังวลว่าคลิปมีแค่นี้เอง

ตำรวจ บอกได้ ได้แน่นอนนะคะ ครับโอ้โห ครับ